สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนในคู่กัดสะบัดข่าว
วันพฤหัสบดีแล้ว ก็อยากจะมีแต่เรื่องดีๆมานำเสนอกันในวันนี้นะครับใช่ค่ะ
วันนี้เจอกับเราสามคนผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งครับ
ช่วงนี้ใกล้วันเด็กแล้วแหมอยากเป็นเด็กดีของใครสักคนจังเลยนะครับ
ดีเลยแล้วที่สำคัญนะวันเด็กปีนี้ผมว่าเพลงหนึ่งดังแน่เลย
ดังมากเลยนะนี่ผมทุกวันเนี่ยผมต้องท่องเพลงนี้เลยนะเพื่อเตรียมรับวันเด็กเลย
ท่องคำขวัญวันเด็กหรือยังเพราะว่าวันนี้คำขวัญวันเด็กเนี่ยนะฮิตหลายเวอร์ชัน
เป็นคำขวัญวันเด็กเวอร์ชั่นของผู้ว่ากทมก็มี
ท่องมันไปทั้งหมดนั่นแหละเออจะได้ของของขวัญของเล่นเยอะ
เอาเตรียมรับวันเด็กกันนะ แน่นอนฮะวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเราเนี่ยก็มี ค่ะ
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามเริ่มกันที่ข่าวดีกันก่อนดีกว่า
เขาบอกว่าค่าไฟกำลังจะลดลงแล้วนะครับ

ทางสำนักงานคณะกรรมการ
กำกับกิจการพลังงานกระทรวงพลังงาน

จะลดค่าไฟลง สิบสามบาทหกสิบสตางค์ต่อเดือนเยอะนะ
ถ้าลดไปสิบกว่าบาทแบบนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับ
เขาบอกว่าจะมีผลบังคับใช้ในรอบบินเดือน
มกราคมปีนี้นี่แหละครับ

เพื่อให้มีความเหมาะสมและเป็นธรรมต่อผู้ใช้ไฟฟ้าครับ
โดยทางคณะกรรมการนะครับเขาได้เห็นชอบว่า
จะลดค่าไฟให้มีการปรับในเรื่องของอัตรา
ค่าบริการรายเดือนตามต้นทุนการจดหน่วยพิมพ์บิน
ที่การไฟฟ้าสามารถนำไปลดได้จริง
ยังไงมันก็จะเหมาะกับใครบ้าง
ผู้ใช้ไฟฟ้ารายเล็กพวกกิจการขนาดเล็ก
แล้วก็กิจการสูบน้ำเพื่อการเกษตร
ประเภทนี้ไปดูว่าแต่ละประเภทเขาได้รับประโยชน์อย่างไรกันบ้าง
อย่างแรกนะครับ ประเภทบ้านที่อยู่อาศัย
คือจากเดิมเนี่ยก็คือ สามสิบแปด บาท ยี่สิบสอง สตางค์ต่อเดือนใช่ไหม
จะปรับใหม่ลดลงมาเหลือยี่สิบสี่บาทหกสิบสองสตางค์ต่อเดือน
อย่างที่สองครับกิจการขนาดเล็กที่มีแรงดันไฟต่ำเนี่ย
ก็จากเดิมนะครับ สี่สิบหก บาท สิบหก สตางค์ต่อเดือน
ก็ปรับใหม่เป็น สามสิบสามบาทยี่สิบเก้าสตางค์ต่อเดือนนะครับ
อย่างที่สามอันนี้ดีมากช่วยเหลือในเรื่องของการเกษตร
ก็คือกิจการสูบน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ
ก็ปรับใหม่ลดลงมาเหลือประมาณสักสองร้อย
ก็คือสักสองร้อยสี่บาท ศูนย์เจ็ดสตางค์ต่อเดือนนั่นเองนะครับ
และหากมีข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถติดต่อสอบถามกันได้นะ
ไปดูกันได้ในเว็บไซต์ของเขารวมไปถึงโทรศัพท์กันก็ไปได้นะครับ

เรื่องของการลดภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่าไฟนั่นเองครับ

นี่ครับคุณผู้ชมข่าวดีต่อเนื่องเลยอันนี้ก็ดีต่อใจ
ใครที่ชอบซักผ้าเนี่ยบอกเลยร้องว้าวเลยครับ
ชอบซักผ้าเหรอมีด้วยเหรอคนที่ชอบซักผ้า
บางคนไม่ได้ชอบแต่จำเป็นต้องทำเขาก็มี
ผมแค่ถามลอยผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครจะชอบก็ชอบไง

เขายังไม่อนุมัติให้ผงซักฟอกเนี่ยขึ้นราคานะครับ
เฮ้ยดีใจคนชอบซักผ้าอย่างผมดีใจ
นี่ฮะเพราะอะไรเพราะว่ากรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย
เขาบอกว่ายังไม่อนุมัติให้สินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์
ซักล้างหรือว่าผงซักฟอกเนี่ยขึ้นราคาครับ
หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะฮะบริษัทผู้ผลิตเนี่ย
เขาเนี่ยได้ยื่นขอปรับราคาแล้วบอกว่าเหตุผลเนี่ยก็คือ
วัตถุดิบที่นำเข้ามาผลิตผงซักฟอก
เป็นผลพลอยได้จากอุตสาหกรรมปิโตรเคมีฮะ
คือมันต้องนำเข้ามานะฮะราคามันก็เลยจะขึ้น
แต่ว่ากระทรวงพาณิชย์ก็สต๊อปไว้ก่อนนะครับ
แต่ว่าใครคุณผู้ชมครับที่ชอบเข้ารักษาในโรงพยาบาลเอกชน

ขณะที่โรงพยาบาลเอกชนนะฮะเตรียมปรับขึ้นราคาค่ารักษาและบริการทางการแพทย์ครับเขาบอกว่าต้นทุนค่าไฟเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะฮะจากกรมการ
เขาก็ได้ประชุมกับสมาคมโรงพยาบาลเอกชน
บอกว่าขอความร่วมมือให้ดำเนินการ
ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนให้น้อยที่สุดนะครับ
ต้องแจ้งกรมการค้าภายในก่อน
เพื่อนำค่าบริการไปเผยแพร่ในเว็บไซต์
ให้ประชาชนเปรียบเทียบราคาก่อนใช้บริการนะครับ
ก็สรุปก็คือผงซักฟอกราคายังไม่ขึ้น ยังไม่ขึ้น
แต่ถ้าป่วยไปรักษาโรงพยาบาลเอกชน

เพราะคนที่ถูกซักฟอกอยู่บ่อย
ไปไหนทำอะไรเอาเงินไปทำอะไรบ้าง
เมื่อไหร่จะกลับบ้าน โดนประจำ เนี่ย
ฮะ คุณไม่น่ารักเหมือนแต่ก่อน

เอาคุณผู้ชมมาฟังเรื่องราวของชาวบ้านกันบ้าง
เรื่องแบบนี้พวกเราอยากจะมาคุยกันไม่ได้จะซ้ำเติม
แต่อยากจะเล่าสู่กันฟังเพราะบางทีอาจจะเป็นประโยชน์ต่อแต่ละคน

ใช่แล้วบางทีมันอาจจะได้ความรู้ใหม่เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์

เรื่องนี้ก็ว่ากันไปแล้วนะคะก็มีการพูดคุยกัน
แต่ประเด็นใหม่ล่าสุดก็คือว่าอดีตรองนายกยอยักษ์เนี่ยบอกว่า
จะฟ้องกลับผู้หญิงในฐานะข้อหาช่อกงเงินสินสอดค่ะ
เอ้ายังไงเขาไปมีสินสอดกันตั้งแต่เมื่อไหร่
นี่เพิ่มเติมมาจากคุณสิทธาบี้บังเกิดเนี่ยใช่ไหม
ถูกต้องนะคะคนนี้ก็เปิดประเด็นตั้งแต่แรกนั่นแหละค่ะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงเอาภาพนี้มาฟ้องบอกว่าเป็นชู้กับภรรยาของเขา
ก็เป็นเรื่องสืบสาวกันมาว่าเอ๊ะผู้ชายเสื้อแดงเป็นใครที่มาเป็นชู้จน
จนตามจนเจอคิดว่าเป็นคนคนนี้นะคะ
แต่ว่าฝ่ายที่ถูกฟ้องก็คืออดีตรองนายกรัฐมนตรีบอกว่า
จะแจ้งความเอาผิดสองสามีภรรยาค่ะในข้อหาร่วมกันช่อกง
แล้วเมื่อวานนี้นะคะทางพนักงานสอบสวนสนบางยี่ขันก็ได้สรุปสำนวนสั่งฟ้องและส่งสารไปเรียบร้อยแล้ว
โดยยื่นฟ้องผู้ต้องหาสี่คน มีใครบ้าง
คนแรกฝ่ายหญิงชื่อยอดทอทงค่ะซึ่งเป็นภรรยาของลูกความทนายตั้มนี่แหละ ครับ
อีกคนนึงคือนายก่อเป็นสามีรวมไปทั้งพ่อแม่ของฝ่ายหญิง
รวมแล้วสี่คนในข้อหาร่วมกันช่อกงเรียกสินสอดและทรัพย์ที่ไปสู่ขอฝ่ายหญิงกับพ่อแม่มาเป็นภรรยานะคะ
โดยอดีตรองนายกท่านนี้ก็ให้การนะคะว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะก่อนจะมีเรื่องมีราวกัน
เขาได้รู้จักกับฝ่ายหญิงรู้จักกันมานานแล้วแล้วก็มีการคบหากันจนกระทั่งว่าหลงรักจริงจัง
อยากจะให้ฝ่ายหญิงเนี่ยนะคะมาดูแลก็เลยหอบสินสอดมูลค่าหลายล้านเนี่ยนะคะไปสู่ขอกับพ่อแม่ฝ่ายหญิง
สินสอดที่หอบไปเนี่ยมีอะไรบ้าง เงินสดแหวนเพชรทองคำ รวมแล้วหนึ่งล้านหกแสนบาทแล้วก็ยังมีการดูแลเรื่องการเงินให้กับฝ่ายหญิงรวมๆแล้วตามที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยแหละค่ะ สิบเก้าล้านบาทที่ทุ่มเท ให้เธอ อืม ครับโอ้โฮอืม
คนนี้แต่ต่อมาค่ะพอรู้ว่าผู้หญิงเนี่ย
จดทะเบียนสมรสและแต่งงานแล้วกับสามีคนปัจจุบัน
ซึ่งเป็นลูกความของทนายตั้มเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าอ้าวถูกหลอกเหรอ
ครับเออถูกหลอกเป็นขบวนการแน่เลยเนี่ย
พ่อแม่สามีเขาแล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นธรรมเลย
ไปแจ้งความกับตำรวจเมื่อสิบห้าธันวาคมปีที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
บอกว่าทั้งหมดนั้นร่วมกันช่อโกงและเขาเนี่ยต้องการที่จะเรียกเงินคืน
ค่าสินสอด ซึ่งศาลเนี่ยก็นัดผัดฟ้องไปเมื่อวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมา
ทั้งฝ่ายหญิงสามีและแม่ของฝ่ายหญิงก็ไปสารและรับทราบข้อหาทั้งหมดแล้วเนี่ยนะคะ
แต่ว่าพ่อของฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมมาสาร พ่อก็เลยถูกออกหมายจับ
อะเรื่องนี้ทนายตั้มว่าไงบ้างฮะ ทนายตั้มนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะคะ
บอกว่าไม่ตกใจ รู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าสามีภรรยาลูกความเนี่ยถูกฟ้องเรื่องนี้
แต่ว่ามันยังไม่ได้สรุปไง ยังไม่ได้สรุปว่าลูกความเนี่ยไปช่อกงอดีตนายกจริงรองนายกจริง
เพราะอดีตรองนายกเนี่ยคบหากับผู้หญิงก็มีการให้เงินฝ่ายหญิงโดยเสน่หา
พอมีคำว่าโดยเสน่หาไปแล้วมันก็พูดยาก คือเราก็เคยได้ยินคำนี้บ่อยนะ
เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์ต่างเวลาให้เงินโดยเสน่หาเนี่ย
เหมือนกับเรียกร้องอะไรไม่ได้ก็ตั้งใจให้ยินดีให้นี่
แต่ว่าพอสามีของผู้หญิงจับได้เนี่ยกลับมากล่าวหาว่าถูกกันแกล้งและฟ้องกลับแบบนี้
แล้วก็ไม่มีใครไปหลอกลวงอดีตรองนายกหรอก

เรื่องนี้ชักสนุกใครกันแน่ทำเป็นขบวนการอ่า
ถามแบบนี้มีเครื่องหมายคำถามแบบนี้จะเป็นยังไงนะคะ
โดยบอกว่าคดีนี้มีการอ้างว่าอดีตรองนายกรัฐมนตรีรักจริง
มีผูกข้อไม้ข้อมือและเอาสินสอดทองมั่นเนี่ย
ให้กับฝ่ายหญิงและถ้าจะเรียกคืนตามกฎหมายเนี่ย
ถือว่าไม่ได้ถูกไหมถือว่าเป็นของของมั่นอะ
เป็นสินสอดแล้วอดีตรองนายกเนี่ยก็รู้อยู่เต็มอก
ว่าตัวเองก็มีภรรยาจดทะเบียนสมรสอยู่เหมือนกัน ครับ
จะไปมั่นกับคนอื่นได้ยังไงเลยบอกว่าวันนี้จะมีเซอร์ไพรส์
เอาไปดูอีกโพสต์หนึ่งอีกโพสต์ก็บอกว่าเดี๋ยวก็รู้
พลิกไม่พลิกแฉปุ๊บยาปั๊บคิดหรือว่าไม่รู้
วันนี้เตรียมแถลงข่าวอีกรอบ ขยันเปิด ทนายตั้มเนี่ยก็นะ เออ
จริง แหมมีประเด็นให้ดูตลอดนะคะ
ไปดูความเคลื่อนไหวของฝ่ายหญิงที่ถูกสามีฟ้องหย่ากันบ้างนะคะ
ทนายตั้มบอกว่าตอนนี้ฝ่ายหญิงไม่ยอมหย่าค่ะเพราะว่ายังคงรักสามีอยู่
แล้วก็หวังว่าจะมีโอกาสกลับมาคืนดีมาอยู่กินกันเหมือนเดิม
แต่ว่าทางสามีก็ยืนยันว่าไม่มีทางยังไงก็ไม่มีทางกลับไปคืนดี
และถ้าฝ่ายหญิงไม่ยอมหย่าก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมายนะ
ล่าสุดเมื่อเช้าค่ะทนายตั้มเดินทางไปที่สนบางยี่ขันพร้อมกับคุณก่อลูกความ
เพื่อไปแจ้งความกลับอดีตรองนายกในข้อหาแจ้งความเท็จและให้การเท็จ
ย้ำด้วยนะคะว่าไม่มีเหตุการณ์ที่อดีตรองนายกไปสู่ขอฝ่ายหญิง
อนกันแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชมฟ้องกันไปฟ้องกัน
ถ้าใครที่อยากจะรู้ข้อมูลความเป็นไปก็ต้องตามข่าวให้ถูกแล้ว

เป็นคนอื่นที่เสพข่าวก็ได้แต่ฟังหูไว้หูแล้วก็ดูเป็นกลางไป

เล่าเรื่องของพระทีไรก็มักจะมีคำถามกลับมาที่สื่ออย่างเราเสมอเลย
ว่าโอ้โหเล่าเกี่ยวกับเรื่องของพระเนี่ยนะไปทำให้ศาสนาเขาเสื่อมเสีย
แต่บางทีเราเล่าอย่างนี้ไปเรื่อยเนี่ยเราก็ต้องการป้องปรามให้มันเกิด
ขนาดเล่าเรื่องแบบนี้แล้วมันก็ยังมีให้เห็น
แล้วเนี่ยล่าสุดคุณยังจำได้ไหมพระอ๋อยถ้าพูดชื่ออาจจะยังนึกไม่ออก

พระที่มีที่รัดผมของผู้หญิงที่รัดด้วยที่หัว
แล้วบอกว่าเวลาปวดหัวแล้วอารัดไว้แบบนั้น

ที่โดนจับศึกว่ามีการซุกผู้หญิงเอาไว้ในกุฏิ
กัน คัมแบ็คกลับมาอีกแล้วเห็นบอก

ให้ดูไปเมื่อสักครู่ ก็คงจะยังจำได้เนาะ ว่าเรื่องราวเนี้ยมันโด่งดังอยู่พอสมควร นี่เป็นคลิปอดีตพระครูประหลัดสาประสาทพรหรือว่าพระอ๋อยนะ เป็นเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งในอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการที่เคยครับ ฮะ ครับ
บุกเข้าไปยังกุฏิแล้วไปเจอพวกเสื้อผ้า
แล้วเจอกับนี่ ยางรัดผม พระบอกว่านี่นี่อาตมาใช้รัดอย่างนี้ ยางรัดผม ของคุณผู้หญิง

แล้วสรุปเรื่องราวเนี่ยก็เหมือนก็มีการตรงมีการศึกกันไปแล้ว
ล่าสุดครับกลับพบว่าพระอ๋อยกลับมาบวชใหม่อีกครั้ง
ที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก
คือเรื่องของเรื่องมีชาวบ้านก็ถ่ายคลิปเอาไว้ได้

นี่คือภาพที่เราสังเกตการณ์แล้วพบว่าพระอ๋อยนั่งรถคันนี้

เหมือนกับว่ามีคนมารับเหมือนกับว่าตัวพระอ๋อยก็รู้ว่ามีสื่อมวลชนจะมาทำข่าว นี่ไง

ทีมข่าวของเรานะครับก็ไม่ลดลากความพยายามคือเรื่องนี้คือต้องไปหาความจริงไง

เพราะว่าสาธุชนคนที่เขานับถือศาสนาพุทธ
เขาจะได้เข้าใจว่าข้อมูลข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างไร
แล้วก็ไปพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่ก็เล่าให้ฟังว่าพระอ๋อยเนี่ย
มาบวชได้ประมาณสัก เจ็ดถึงแปด เดือนในพื้นที่ตรงนี้ ครับ
ชาวบ้านเขาไม่สบายใจเขารู้ไง
เขาได้ดูข่าวมาเขาเห็นพฤติกรรมของพระอ๋อยที่ผ่านมา
แล้วเขาก็เลยส่ง เรื่อง ร้องเรียนไปยังเพจ ต่างๆเพื่อช่วย ตรวจสอบให้หน่อยระเบียบของ ก็คือว่า บวชใหม่ก็ต้องนำไปสู่ที่ใหม่
ว่าพระอ๋อยเนี่ยกลับมาบวชได้หรือไม่
ตอนนี้ก็ทราบว่าพระอ๋อยมีพฤติกรรมบางอย่างนะ
อันนี้เรา ทราบข่าวมาจากคนในพื้นที่เขาให้ข้อมูลมานะ
เขาบอกว่าพอกลับมาบวชแล้วเนี่ยเหมือนมีพฤติกรรมเสกน้ำมนต
มีการอ้างว่าดูดวงแก้ชงได้
แล้วเหมือนกับว่าไปพูดคุยกับหญิงสาวบางคน
ที่เป็นคนที่แบบว่าคือสามีตายไปแล้ว
ไปพูดคุยไปถามเขาว่าเหงาไหม
ครัช อะไรอย่างนี้ คำถามแบบนี้มันก็ฟังดูแปลกๆเนาะ งั้นเราไป
ถามต่อครับไปถามเจ้าอาวาสวัด
แห่งหนึ่งนะฮะที่เขาว่ากันว่าพระอ๋อยน่ะไปบวชที่วัดแห่งนั้นก็เล่าให้ฟังนะครับว่าเจ้าอาวาสวัดนั้นน่ะ
ยอมรับว่าเป็นคนนำพาพระอ๋อยกลับมาบวชเองพระท่านเจ้าอาวาสท่านบอกแบบนี้ว่าตรวจสอบแล้ว
พระอ๋อยไม่ได้มีความผิดอะไร กลับมาบวชได้ซึ่งการบวชก็เป็นไปตามขั้นตอนของสงฆ์ ครับ
และตอนนี้ก็ถือว่ามีใบสุทธิใบใหม่อย่างถูกต้องเขาว่าอย่างนั้นไปลองฟังเสียงหน่อยครับ
คุณผู้ชมฮะขออภัยคือเรื่องของเรื่องเนี่ยนะฮะ
คือทางเจ้าอาวาสเนี่ยก็ยืนยันว่าพระอ๋อยยังไม่ได้มีความผิดเรื่องนี้
ก็คือพูดคุยกับทีมข่าวของเราด้วยเนาะเพราะทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
อันนี้เป็นภาพเก่านะคุณผู้ชมนะ แล้วเราก็ไปถามกับทางต้นสังกัดดีกว่า ค่ะ
คือสำนักงานเจ้าคณะอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรประการท่านก็ออกมาชี้แจงด้วยเหมือนกันนะครับว่า
ก่อนหน้านี้พระอ๋อยเนี่ยศึกต่อหน้าเจ้าคณะอำเภอ
แล้วตัวฝ่ายหญิงเองที่บอกว่าเป็นผู้เสียหายเนี่ยนะในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือภาพเก่านะ
วันนั้นจนถึงวันนี้เขาบอกว่าฝ่ายหญิงเองก็ไม่ได้ไปแจ้งความอะไร
ก็ทำให้ไม่ได้มีคดีไงทางพระอ๋อยก็เลยสามารถบวชใหม่ได้
เพราะถือว่าไม่มีความผิดไม่มีเจ้าทุกข์ที่ไปร้องทุกข์
เหรออันนี้ก็เป็นความรู้ใหม่ให้เราเนอะ

เราเห็นเป็นแบบเป็นคดีแบบนี้เรานึกว่ามันจะเป็นปัญหา
แต่ในทางกฎหมายเขาอาจจะมองอีกแบบหนึ่ง
ในทางกฎหมายในทางคณะสงฆ์ไม่ตรงกันแล้ว
แล้วจะทำยังไงเพราะคนที่เขาอยู่ในพื้นที่
ที่เขาแบบว่ามาทำบงทำบุญที่วัดแห่งนี้ที่นครนายก

เข้าใจแหละแล้วนักข่าวของเราพอลงพื้นที่ไป

เข้าใจว่าบางทีเขาอาจจะไม่อยากต้อนรับนักข่าว
แต่ก็อยากจะบอกผ่านไปว่าเราไปเนี่ยนะ
ต้องการข้อมูลข้อเท็จจริงเพื่อมานำเสนอ

ทุกคนจะได้เข้าใจไปในทางเดียวกันนะคะ

ใครที่เป็นช่างติดตั้งป้ายแล้วต้องติดตั้งสูงไป
เนื่องเกี่ยวเนื่องกับสายไฟทำงานใกล้ๆกันเนี่ย

เขาไปโดนไฟดูดเสร็จแล้วรอดมาได้แบบปาฏิหาริย์ครับ
นี่ครับตอนนี้นะครับเป็นนะฮะตอนขณะที่เจ้าที่เขาไปช่วยนะฮะ
นี่ฮะใช้รถกระเช้าแบบนี้ครับ
เขาได้นำมาโพสต์ครับเหตุการณ์เป็นนาทีที่
กู้ชีพเทศบาลตะบนโคกสะอาดครับ
เขากำลังใช้รถกระเช้าเนี่ยขึ้นไปนำร่างผู้ที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ย
ลงมาครับเนื่องจากถูกไฟฟ้าดูดครับ
ขณะขึ้นไปทำป้ายคือศีรษะของเขาเนี่ย
ไปถูกสายไฟฟ้าแรงสูงเข้าอะนะฮะ โอ้เหรอ
เนี่ยฮะทางกู้ภัยพงไลท์สิบหกสีเทพเนี่ย
เขาได้รับแจ้งว่ามีเหตุคนถูกไฟฟ้าดูดครับได้รับบาดเจ็บฮะ
ติดอยู่ที่บนป้ายโครงเหล็ก

ติดใช่ฮะแต่ดีที่ไม่ล่วงลงมานะครับนี่ฮะ
เขาติดอยู่ตรงอาคารพาณิชย์แห่งหนึ่งครับ
ในบริเวณบ้านโคกสะอาดตำบลโคกสะอาดตำบลศรีเทพ

พอนำรถกระเช้าขึ้นไปช่วยเหลือลงมาได้เนี่ย
พบเป็นชายอายุประมาณสี่สิบปีฮะ
มีอาชีพรับเหมาทำป้ายโครงเหล็กครับ
คือจังหวะที่เกิดเหตุที่ถูกสายไฟฟ้าแรงสูงดูดเนี่ย
แต่โชคดีนะที่เขาบอกว่าเขาเอาขาขัดไว้กับโครงเหล็กได้นะครับ

ล่าสุดครับนายนัชกิจจะนันนะฮะ
เจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยพงไลท์สิบหกสีเทพเนี่ย
เขาบอกว่าเบื้องต้นอาการเป็นยังไงบ้าง
หลายคนอยากรู้เขาบอกว่ายังเจ็บแต่ว่ารู้สึกตัวดี
แต่ผิวหนังเนี่ยลอกเกือบทั้งตัวเลยนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าแล้วก็ลำตัวแล้วก็แขน
แต่ยังสามารถพูดจาได้นะครับยังเดินได้นะฮะ
นี่ขณะเกิดเหตุเนี่ยก็มีผมบางส่วนเนี่ยไหม้ติดกับสายไฟด้วยนะครับ
คาดว่าอาคารอาการเนี่ยก็น่าจะปลอดภัยแล้วนะครับ
มันควรจะเป็นจังหวะนะที่แบบว่าก้มเงย
ใช่ไหมแล้วหัวเนี่ยศีรษะเนี่ยไปโดนกับสายไฟอีกเส้น
มันน่าจะเป็นในจังหวะที่ไฟเนี่ยมันหมุน
วนรอบกระแสหมุนรอบเข้าไปในร่างกายแล้วมันครบวงจร
คือพอมันครบวงจรมันจะช็อตแบบนี้มันก็พร้อมช็อตเลย
น่าเห็นใจอาชีพแบบนี้เนาะนะครับผม
แต่ทุกคนก็ต้องทำมาหากินต้องสู้เพราะฉะนั้นต้องหาวิธีป้องกัน
หาวิธีที่ปลอดภัยด้วยสำหรับทุกอาชีพนะคะ
คราวนี้เราไปดูเรื่องราวที่ทำให้ชาวบ้านที่อยู่ในจังหวัดตากเนี่ย
หมู่บ้านเอี่ยงดอยเขาช็อกค่ะ
เพราะว่ามีหนุ่มคนนึงที่ไปรักษาที่โรงพยาบาล
อาการร่อแร่สาหัสคือดูไม่ไหวแล้วจะตายอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
แต่วันดีขึ้นดีฟื้นขึ้นมาค่ะ
ญาติงงเลยเกิดอะไรขึ้นไปดูเหตุการณ์ค่ะ
ไปดูค่ะคุณผู้ชมเรื่องนี้เกิดขึ้นที่บ้านเอี้ยงดอยหมู่เจ็ดตำบลพระธาตุผาแดงอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
เป็นหมู่บ้านชุมชนกะเหลี่ยงชาวเมียนมานะคะ
ไปถึงก็เนี่ยไปดูสภาพบ้านที่เขาอยู่กัน
แล้วก็ไปตามหานางเวนางเวเป็นน้าสาวของนายแก้ว
นายแก้วอายุ ยี่สิบสี่ ปีผู้ป่วยอาการโคม่าอาการหนักร่อแร่ไม่รู้สึกตัว
ต้องใส่สายออกซิเจนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลแม่สอดตั้งแต่วันที่แปดมกราคม
สภาพคือไม่ไหวแล้วจริงเนี่ยนะคะ
แล้วพอเห็นว่าในแก้วนี่อาการหนักมากต้องใส่สายออกซิเจนระยงระยางแบบนั้น
นางเวรในฐานะหน้าสาวเนี่ยก็ไม่อยากจะเห็นหลานทรมาน
เลยบอกว่าเอาถอดสายออกซิเจนออกเลยก็ได้คุณหมอ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวอีกสามวันนะจะมารับศพของนายแก้วที่โรงพยาบาล

น่ารอดจริงค่ะทีนี้ก็เลยบอกให้ทางโรงพยาบาลเนี่ยใส่โรงเย็นเอาไว้ให้หน่อย
เดี๋ยวทางบ้านจะไปเตรียมงานเดี๋ยวกลับมารับศพ
ซึ่งก็กำหนดจัดงานศพวันที่สิบมกราคม
จากนั้นพอถึงกำหนดการกำหนดเวลาญาติก็มาที่โรงพยาบาลจะมารับศพนายแก้วนี่แหละ
ไม่ได้ไปคนเดียวนะนิมนต์พระไปด้วยค่ะ
นิมนต์พระมาแล้ว คือพร้อมแล้วอะที่จะมาเชิญดวงวิญญาณไปอะ
แต่คุณหมอกลับแจ้งข่าวว่านายแก้วอาการดีขึ้น
หายแล้ว หายหายจากโรคแล้ว
นางเวเนี่ยนะที่เป็นน้าสาวของผู้ป่วยงงค่ะ
ทั้งงงทั้งตกใจทั้งดีใจดีใจจนบอกไม่ถูกนะ
จากนั้นก็รีบนำข่าวกลับไปบอกพ่อแม่ของนายแก้ว
บอกว่ายกเลิกยกเลิกงานศพเลยไม่ต้องจัดแล้ว

ในแก้วหายแล้วแขกต่างที่ไปร่วมงานที่สุสานก็แยกย้าย
อะกลายเป็นสุสานร้างไม่มีคนแล้วเพราะว่า
ไม่ต้องมีการจัดงานใดน้าสาวของนายแก้วจะว่ายังไง
ลองฟังเสียงดูค่ะ
มาได้ถอกแค่หายใจแค่ไหนโอจิกี้นี่ยังมาได้ถอกบอกว่าจะได้ว่าเพราะว่ามันมาได้แล้วถ้ามาได้ก็ถอกแล้วก็ว่าถ้าใส่ไว้อีนี่ทรมานเนาะถ้าอย่างก็พอไว้ที่โรงพยาบาลได้ว่าสามารถก็เขาจะมา
เขาก็ฟังขึ้นไปที่ชั้นสองไปทำบอกว่า ไหนเจ้ามาเจ๊ตายไหนเอียอยู่ชั้นหกโอ้ยดีใจฮะเพราะอย่างมัน คงตอนแรกว่าบอกว่ามันมาได้แล้วนี่เขานี่ใจไม่ดีเจ้าว่าอันนี้การมาคืนเขาก็ดีใจจ้ะ เออก็ดีดีใจด้วย ดีใจด้วยนะคะจริงๆก็ดีใจด้วยแหละ
แต่ถ้าพากลับบ้านแล้วยังไงก็ให้เขาเช็คร่างกายก่อนไหม
เออ ดูก่อนให้ดีก่อนว่าเอ๊ะมันยังไงเนี่ย ถูกเลย
มันมีข่าวที่เหมือนกับคนตายแล้วฟื้นอยู่หลายครั้งหลายข่าวเราเคยเล่ากันไป

ถูกต้องไปหาคุณหมอตรวจเป็นประจำนะคะ
ซึ่งพอได้รับข่าวดีกันแบบนี้พ่อของนายแก้วก็ดีอกดีใจนะคะ
ดีใจแบบสุดคือตอนแรกทำใจไว้แล้วไง
แต่พอรู้ว่าลูกรอดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปฏิหาร
ก็ดีอกดีใจมากนะคะแล้วก็เป็นที่พูดถึงเป็นที่ฮือฮา
ของชาวบ้านแห่งนี้อืออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

เชื่อของทางชุมชนเขาก็น่าจะมีการจัดพิธีอะไรบางอย่างแต่เรื่องของการดูแลรักษาก็ ต้องหาคุณหมอเนาะเ พื่อให้ท่านได้ตรวจสุขภาพอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะคะใช่ ค่ะ ครับอืมผมว่าอาจจะมีพิธีรับขวัญนะเนาะ อืมอะมาเรื่องนี้กันบ้างว่ากัน ใช่
ไม่ขับหนุ่มคนนี้ก็เลยหลับริมทางมันซะเลย อันนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะมี

แต่พอจะจับใจความได้อยู่ว่า
เขาคนนี้ชื่อเป๊ก

แถวตำบลด่านซ้ายนะแถวนั้นนะ

แต่อย่างนี้กู้ภัยเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัย

พยุงตัวหน่อยแล้วในช่วงนั้นแหละครับคุณผู้ชมครับ
ช่วงที่กำลังจะพาขึ้นเปรย์ไป

ก่อนที่จะลาจากจากตรงนี้เป็นอย่างนี้นะ
จริงคนที่เขาเมามัน จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนอย่างนี้แหละ ค่ะ
ยิ่งไปเปลี่ยนพื้นที่เปลี่ยนจังหวะอริยบทในการนอนของเขาแล้วก็
มันก็จะมีเฮ้ย ออกมาอีกนิดหน่อย

ผมเล่าไปไม่รู้คุณผู้ชมมีอาการตามไปด้วยหรือเปล่านะ

สุดท้ายนะฮะส่งนายคนนี้ไปที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้าย
เพื่อให้หมอเช็คอาการต่อไป
เอามาให้ดูกันอย่างนี้ไม่ได้มาซ้ำเติมใครทั้งนั้นนะ
ให้ดูว่าเออถ้าเมาแล้วอย่าขับไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับ
เพราะถ้าขับออกมาอันตรายมันรออยู่ข้างหน้าแล้ว
ได้เห็นเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์แล้วนะคะ

เรื่องนี้ก็อยากให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะ
ว่าการเป่าเค้กเป่าเทียนวันเกิดเนี่ย
มันไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องที่คุณจะเฮฮาได้อย่างเดียว

มันมีอะไรแน่นอนอะไรที่ว่าไปดูค่ะ
แบบนี้เขาเรียกว่ามีอะไรหรือยังคะ

เป็นงานวันเกิดที่ร้อนแรงจริง
ร้อนแรงและลุกโชนไปถึงเสื้อผ้าเลยทีเดียว

แล้วแล้วลามบริเวณใกล้ๆผมด้วยค่ะ

แต่ว่าเกือบไปแล้วค่ะเกือบจะเป็นเรื่องเป็นราวซะแล้วค่ะ
เพราะว่าช่วงที่เธอกำลังเป่าเทียนวันเกิดเนี่ยนะคะ
มันจะทำให้มันมีชุดที่พองฟูไปโดนกับเทียนที่ที่ปักอยู่บนเค้กก้อนหนึ่ง

ชุดมันฟูไงแล้วเธอก็ไม่ได้สังเกตว่าชุดมันจะไปจิ้มโดนไฟไง

เออเนี่ยค่ะก็เลยกลายเป็นประกายไฟลุกขึ้นมาแบบนี้
ดีที่มีคนเห็นก็รีบบอกรีบปัดรีบเป่ารีบช่วยกันดับเนี่ยนะคะ
ชาวเน็ตเห็นคลิปนี้แล้วหลายคนก็แสดงความคิดเห็นมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นอวยพรนะคะบางคนก็แซวว่าแหมสีแดงแล้วยังร้อนแรงอีกด้วย ยังไงก็ อื ม
Happy Birthday แล้วกันนะคะ เออหลายคน้ เป็นห่วงเป็นใย แต่สุด้ ท้ายก็อะถือว่าเตือนกันแล้วกันเนาะเพราะ ว่ากิจกรรม Birthday เนี่ยก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่หลายคนเนี่ยชื่นชอบ โอ โอ จ้ะ ครับ
นะคะสุขสรรค์วันเกิดกันได้แต่ก็ระมัดระวังเรื่องฟืนไฟกันด้วยค่ะ
มาฝากเตือนกันอยากให้วันเกิดของทุกคนมีแต่ความสุขถูกไหมจูด้ง
ใช่ครับผมคุณผู้ชมครับช่วยดูหน่อยข่าวนี้
ปกติเนี่ยทางม้าลายเนี่ยจะเป็นที่ที่คนเนี่ยเดินข้ามเนาะ

ไปอยู่บนทางม้าลายแบบนี้ครับ
โอ้โหเนี่ยครับคุณผู้ชมทรงอย่างแบดจริงนะฮะ
โอ้โหแบบนี้ก็ได้เหรอครับ
คือ ถ้าเป็นรถจักรยานธรรมดา ได้ไหม ผู้ชม อ่า ก็ยังพอได้แบบเดินข้ามอะเนาะแล้วก็ จูงเพื่อความปลอดภัยเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งแต่นี่ โอ้โห แบบนี้ก็ได้เหรอฮะโอ้จริงๆแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ควรจะวิ่งทางที่เป็นทางปก อืม แต่ถ้าเป็น รถมอเตอร์ไซค์ อืม
ไหมล่ะฮะเนี่ยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหจุดนี้ไม่แน่ใจว่าอยู่จุดไหนนะฮะน่าจะอยู่ก่อนถึงแยกอุรุพงศ์นะครับ
ใครขับรถไปแถวนั้นก็เห็นเขาบอกว่าขับเจอทุกวันเลยนะครับ
ลี่จริงฮะหลายคนบอกว่าโหเห็นแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจว่ายังไงจริงแล้วกฎหมายเนี่ย
เขาก็มีนะจริงผิดกฎหมายนะแบบนี้
แต่เจ้าที่ตำรวจก็อาจจะไม่ได้กวดขันเท่าไหร่
ว่าไม่ได้มีการเข้ามาจับกลุ่มแบบจริงจังนะฮะ
ประเทศไทยเราก็เลยเป็นแบบนี้แล้วก็แบบเหมือนกับว่า
ทำเป็นเรื่องปกติจริงแล้วมันผิดนะ
คือมันก็ต้องหลายภาคส่วนนะไอ้ปัญหาลักษณะแบบนี้

ส่วนหนึ่งก็ภาคประชาชนเองที่เราเองก็ต้องรู้สึกว่า
ตระหนักในเรื่องของหน้าที่ของเราที่จะต้องเคารพกฎจราจร
โดยที่ไม่ต้องมีใครเขามาบอกเราต้องรู้สึกแบบนั้นด้วยตัวเองก่อนถูกไหม
ปัญหาแบบนี้มันถึงจะลดน้อยลง
คือผมเข้าใจบางครั้งบางคราวมอเตอร์ไซค์นะ
ขับแบบว่าสวนเลนกลับมาเพราะว่าไม่อยากไปยูเทิร์นไกล
มันก็มีหลายจุด ในกรุงเทพไม่ขอพูดแล้วกัน ย้อนสอน
ไปดูเอาเถอะมันยังมีอีกหลายจุด

ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมก็คงจะทำกันคนจนชินละมั้ง
ถึงมีการข้ามแบบนี้หลายต่อหลายคันที่ข้ามกันเนี่ย
ก็ต้องฝากให้ความรู้กันบอกว่ามันไม่ได้
แล้วก็อย่างแรกเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงไปกวดขันด้วย
เพื่อให้ลักษณะแบบนี้มันน้อยลง

ใช่แต่ถ้ายังปล่อยให้เป็นแบบนี้มันต้องมีสักวันอะ
แล้วพอถึงเวลานั้นก็จะกลายมาเป็นวัวหายล้อมคอก
ค่อยมาตามแก้ปัญหานะ
เห็นแบบนี้แล้วอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด อย่าไปเครียด ไม่เครียดไม่เครียด

ของจิตสำนึกในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย
เปลี่ยนอารมณ์มาที่ของกินกันบ้างดีกว่าคุณชิสา

จะพาไปที่ตลาดกกท.
นั่นบอกว่ามีของอร่อยอยู่กับขนมถังแตก
จะอร่อยเด็ดขนาดไหนติดตามในช่วงสะบัดรอบกรุง

ขนมถังแตกที่ไส้มาแบบไส้แตกไส้ทะลัก
กินกันให้ตัวแตกไปเลย

ค่ะ สะใจ โอ้โห
ใครที่ชอบนะผมว่าต้องต้องมาลองร้านนี้หน่อยสำหรับขนมถังแตกเนาะ
เขามีมากมายหลายไส้จริง
มีทั้งหน้าฝอยทองเยลลี่ลูกเกดแล้วขนมเบื้องเขา
อร่อยเด็ด ไม่แพ้ กันกับ ร้านร้าน นี้ ยังไงส่วนนี้ก็คือหน้า อื่นๆ กุ้งเอย ฝอยทอง

เขาพาเราไปรีวิวร้านขนมร้านนี้ที่อยู่ในตลาดนัดกกท.

แต่ว่าเรายังไม่เคยไปเลยฮะ

เสื้อพ่งเสื้อผ้ารองท้องรองเท้า

ของกินน่ากินเยอะแยะไปหมดเลยนะ
มากมายค่ะคุณของข้าวของหวานของกินหลัก

จะกังวลเรื่องรูปร่างเรื่องน้ำหนัก
ไม่เคยคิดถึงเรื่องนั้นเลยนะ ก็เนี่ยไง
เพราะถ้าคิดป่านนี้ก็คงจะไม่เป็นอย่างนี้

แต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าอยากจะกินให้มันดี

วันนี้มีข้อมูลจากคุณหมอมาแนะนำกันค่ะ

ถึงเวลาของคนอยากจะดูแลรูปร่าง
สุขภาพ ถ้าเจออย่างนี้ก็สั่งหมดทุกอย่าง

จัดมาเป็นสำรับแบบนี้แล้วก็นั่งทานด้วยกัน

แต่ว่าเนื้อหาสาระคุณลองฟังดู
จริงเรื่องของการดูแลสุขภาพและการทานอาหาร

จากนายแพทย์นันทพลพงรัตนามานนะคะหรือว่าหมอท็อป
ซึ่งเป็นอาจารย์ที่ปรึกษาแผนกศัลยศาสตร์หลอดเลือด

คุณหมอบอกว่าถ้าหากว่าเราจะต้องอดอาหารหนึ่งมื้อเนี่ย

ที่จะช่วยทำให้ระบบเผาผลาญทำงานได้ดีที่สุด
ท็อปแนะนำว่าเราสามารถลดมื้ออาหารได้เหลือสองมื้อต่อวัน
โดยแนะนำให้งดมื้อเช้า

เราได้ยินมาแบบนั้นตั้งแต่เด็กแล้ว ใช่ค่ะเอาฟังเป็นข้อมูลแล้วกันนะคะ
โดยคุณหมอบอกว่ามื้อเช้าเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายเนี่ยขาดพลังงาน
อย่างคาร์โบไฮเดรตมาตั้งแต่ตอนกลางคืนที่เราหลับนอนถูกไหม ใช่
พอตอนเช้าเนี่ยฮอร์โมนเกรลินมันก็จะทำให้เราหิว หิวมากเลยนะคะครับ
แล้วมันก็จะหลั่งออกมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเนี่ยไม่ค่อยรู้สึกหิว
คุณหมอก็แนะนำว่างั้นเราก็สามารถที่จะทานมื้อเช้ากับมื้อเที่ยงควบกันได้เลย
ก็คือกินสายหน่อยสักสิบเอ็ดโมงสิบโมงนี้
ก็คือกินควบกันได้เลยนะคะเหมือนกับบางคนที่เขาไม่ค่อยทานข้าวเช้าอะ
พอไม่ทานปุ๊บมันก็ชินถูกไหมแต่ถ้าหากว่าคุณจะทานหน่อยเพื่อเพิ่มพลังงานให้กับร่างกาย
โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานแต่เช้าก็ควรทานเป็นคาร์โบไฮเดรตที่ดีต่อร่างกาย
อย่างเช่นพวกผักตระกูลหัวเอออย่างเช่นอะไรบ้างอะ

ฟักทองมันอะไรอย่างนี้ข้าวโพดอย่างนี้ก็ได้นะคะ
รวมถึงผลไม้ที่ไม่หวานมากนะคะอย่างพวกเบอร์รี่หรือว่ากล้วยก็ได้ให้พลังงานเหมือนกันนะคะ
แล้วอีกทีนึงถ้าคุณจะกินก็คือกินเป็นมื้อบ่ายๆหรือเย็นๆนะ คะช่วงเวลาก็แล้วแต่เราสะดวก อาอา
คุณหมอบอกว่าไม่เกินสองทุ่มก็จะดีเพราะฉะนั้นถ้าเรามาคำนวณดูว่าสมมุติเรากินมื้อเช้าสิบโมง
มื้อเย็นสองทุ่มมันก็จะเป็นช่วงเวลาที่ถือว่าห่างกันพอสมควรเหมือนกันนะ
มันก็ห่างกันอยู่เหมือนกันแต่คือคุณหมอก็บอกว่ายืดหยุ่นได้ตามความสะดวกของแต่ละบุคคล
นี่เป็นข้อมูลหนึ่งจากคุณหมอท็อปเท่านั้นเพราะจริงเรื่องของการกินมันมีหลายสูตรมาก
อย่างที่ฉันนี่ต้องกินอาหารเช้าเลย ไปรอกินเที่ยงอันนี้ไม่ไหวเพราะเราต้องตื่นแต่เช้าทำงานเช้าใช่ไหมคะ
แล้วเด็กเนี่ยเวลาไปเรียนก็ต้องใช้พลังงานเหมือนกันก็ต้องทานอาหารเช้าเพราะฉะนั้นลองยืดหยุ่นดูนะคะ
อาจจะกินเช้ากินกินบ่ายเออแล้วเย็นก็อาจจะลดลงก็ได้
แต่ว่าพูดถึงเรื่องกินแล้วคุณชนะดูเครียดนะเพราะดูเหมือนกับทรมานที่จะไม่ได้กิน
นั่นน่ะสิ ดูทำหน้าทำหน้าเป็นอืม ผมกำลังคิด
คิดว่าอะไรฮะ เอ้ว่าเราจะกินมันยังไงดีเพราะส่วนใหญ่ถ้าพฤติกรรมผมอะหิวก็กิน
เออก็เข้าใจได้ แล้วผมหิวทุกสองชั่วโมง
ตายแล้วได้คุณคงผิดปกติอะไรบางอย่างนะคะ
มนุษย์ปกติก็จะทานเช้ากลางวันเย็นถูกไหมคะ แต่บางคนเขาอาจจะแบบย่อยเป็นมื้อเล็ก เช้ากลางวันเย็น
เช้าสายบ่ายเที่ยงเย็นเป็นห้ามื้อแต่มื้อเล็กก็มี

พื้นที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้เต็มไปด้วยหนองน้ำโอ้โหสวยงามมากจริง
แต่ว่ามีสัตว์อีกหนึ่งอย่างเห็นเขาบอกว่าหายากมากแน่
และหาได้แค่ที่นี่ไม่รู้จริงหรือเปล่า
แต่ว่าจะเป็นสัตว์อะไรตามผมไปถามผู้รู้กันเลยดีกว่าครับ
และตอนนี้เราอยู่กับผู้ที่ดูแลพื้นที่แห่งนี้แล้วครับ
ท่านสจสิทธิชัยอิ่มจิต สวัสดีคร บ ครับ สวัสั ดีครับ
โอ้โห พื้นที่แห่งนี้มีสัตว์ต่างๆ นานาชนิดมาอาศัยมากมายเลย
ลักษณะของพื้นที่มันเป็นยังไงฮะพื้นที่อย่างนี้
ครับพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ทุ่งโล่งนะฮะ

ครับ ต้องมีสัตว์ที่พิเศษที่มาอยู่แห่งนี้

ใช่ครับเป็นนกเหยี่ยวอพยพจากไซบีเรียนะครับ
มาจากต่างประเทศนะครับอพยพอยู่ที่นี่เป็นจำนวนมาก
เฮ้ยเดี๋ยวเขาบินไกลขนาดนั้นเลยเหรอฮะ ครับ

ช่วงเดือนกันยายนของทุกปีนะครับก็จะเริ่มอพยพเข้ามาแล้วครับ

อยากจะไปดูเหยี่ยวด้วยตัวเองแล้วเดี๋ยวขอไปหาผู้รู้อีกหนึ่งคนดีกว่า
ได้ครับ ขอบพระคุณมากครับ
นี่ครับตอนนี้เราอยู่กับผู้รู้อีกหนึ่งท่าน

ประเภทนกที่เขามาอาศัยอยู่ที่นี่ครับจริงๆแล้วมีประเภทอะไรบ้างฮะ
ที่เป็นนกอพยพ นะก็จะเป็นเหยี่ยวดำซึ่งเป็นชนิดพันธุ์เด่นของที่นี่ครับ
ซึ่งมีประชากรอพยพเข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อย่างสูงสุดอาจจะมากกว่า สามพัน ตัว
ตัวที่เข้ามาเพิ่มสีสันให้น่าสนใจขึ้นก็จะเป็นอินทรี
กลุ่มนกอินทรีก็จะมีอินทรีปีกลาย อินทรีหัวไหล่ขาวนะครับ
อีกตัวหนึ่งที่ทำให้มันตื่นเต้นขึ้นไปอีกก็คือนกแร้งนะครับ

ที่อพยพเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของทุ่งใหญ่นกเหยี่ยวตำบลท่าเรือเนี่ยนะครับ
การหาอาหารของเหยี่ยวดำอะฮะท่านอาจารย์ครับอยากรู้ว่าเขามีนิสัยยังไงฮะ
สิ่งที่เขาต้องมองเป็นพิเศษก็คือหนู หรือ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก
ที่อาศัยอยู่ในพื้นที่โล่งเนี่ยอันนี้คือแหล่งอาหาร
เมื่อออกไปแล้วใช่ไหมครับประมาณสองโมงเช้าสี่โมงกว่า
หรือเกือบเกือบห้าโมงเย็นเนี่ยอุณหภูมิมันเริ่มเย็นลง
การบินของเขาจะทำได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นเขาก็จะเริ่มบินกลับ
เวลาที่อาจารย์ดูนกเนี่ยอุปกรณ์ต้องมีอะไรบ้างฮะ
ถ้าเริ่มจะดูในจังหวะเวลาแบบนี้ก็ต้องใช้กล้องอันนี้ขวาดหาก่อน
เมื่อเจอแล้วเนี่ยเราก็ค่อยตั้งสโขป
โหนี่นะครับผมส่องจากกล้องเนี่ยเริ่มที่จะเห็นนกแล้ว
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็น
เย็นแบบนี้ครับนกเขาบินแล้วก็กลับมา
เพื่อที่จะมาอาศัยมานอนอยู่แถวนี้ครับ
คนในพื้นที่ฮะเขามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์
แล้วก็ดูแลยังไงให้นกเนี่ยสามารถบินกลับมา

คนที่เนี่ยมีความตั้งใจดีแล้วก็มีความเข้าใจ
เกี่ยวกับระบบนิเวศแล้วก็สิ่งแวดล้อม
ที่จะ มันมีความสำคัญมีคุณค่ากับคนในพื้นที่อย่างไรบ้าง
เริ่มมีการท่องเที่ยวเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมใช่ไหมครับ

เราก็จะมีกลุ่มชมรมอนุรักษ์นกเข้ามาให้ข้อมูล

แต่ว่าใครที่อยากจะมาท่องเที่ยวอาจารย์ครับ

ติดต่อมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือนะครับ
อีกที่หนึ่งก็คือติดต่อมาที่ชมรมอนุรักษ์นกเหยี่ยว

สำหรับวันนี้ขอขอบคุณอาจารย์มากเลยนะครับ

ที่ได้มาเที่ยวที่ตำบลท่าเรือจังหวัดนครนายกแห่งนี้
สำหรับวันนี้ผมจูด้งและสะบัดทั่วไทย

โอ้ บรรยากาศสวยงามนะคุณจูด้งนะ
ใช่ครับใครอยากดูนกแบบใกล้เนี่ยเรียนเชิญเลยนะครับ
คุณผู้ชมฮะช่วงหน้าไปดูเรื่องนี้กันหน่อย
เจ้าสุนัขตัวนี้ต้องทำหน้าที่หนักจริง
เพราะมันต้องทำหน้าที่แยกฮะแยกศึกนี้ฮะโอดังกตีไม่สนใจใคร
ส่วนหมาก็แยกไปเถอะสรุปจะแยกได้ไหม
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว

ดีแน่อยู่แล้วแต่วัยรุ่นที่จะให้ดูเนี่ย
เป็นวัยรุ่นปีกตีคู่อย่างนี้
แล้วก็จิกจิกกัน ไก่นั่นแหละค่ะ
ไก่ตีกันแต่ยังดีมีกรรมการมาห้ามครับ
โอ้
เจ้าตูบตัวนี้ลากไก่อีกตัวหนึ่ง

พอแล้วเข้าบ้านมานี่บอกให้มานี้

แต่เนี่ยเป็นไก่ก็คือดึงปีกใช่ไหมล่ะเออ
บอกบอกหมานี้อย่าไปมีเรื่อง อีก ตัวนึงก็ ไม่ยอม ตามตีอยู่นั่นแหละ สรุปว่าเป็นยังไง ไม่เอาไม่ เอายังจะตีอีกโอ้โห เออ
เห็นว่าเจ้าไก่ตัวสีดำเนี่ยขนไม่เหลือแล้วนะครับ คือถูกหมานี่งับขนขาดขนหลุดร่วงหมดแล้ว แซวเล่น แต่เรื่องของเรื่องนะเจ้าหมาตัวเนี้ยหลาย

มันไว้เนี่ยบางทีมันอยู่ด้วยกันเราก็ไม่รู้ว่ามันรักกันแค่ไหนจนกระทั่งเห็นเหตุการณ์แบบเนี้ย เราก็รู้เลยว่าแต่ละตัวมีนิสัยใจคอยังไง ตัวไหนชอบหาเรื่องตัวไหนชอบสันติสุข ตัวไหนที่เราจะพึ่งพาอาศัยได้เออ ฮะ เออ

เออเยอะแยะมากมายหลากหลายเรื่องราวของสิงสาร

เวลาของเราหมดลงแล้วครับ
เดี๋ยวเราลากันด้วยภาพน้องหมาไซบีเรียนตัวแสบครับ ใช่ครับ โอ้ไซบีเรียนนะ น่ารักน่าติดตามอะรายการต่อไปก็น่า
ติดตามนะครับเปิดปากกับภาคภูมิรออยู่วันนี้หมดเวลาของเราทั้งสาม

นะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ